หลายคนพุ่งไปที่นี่ก่อนทัวร์ไม่ได้ชวนคุณผู้ชมทำทัวร์ค่ะ
แต่บอกเลยว่าทัวร์ลงสาวพลอยเชอร์มานค่ะหลังจากที่เธอออกมายอมรับชัดเจนนะคะว่า
ติดโควิดครั้งนี้เป็นเพราะว่าเธอนั้นกาดตกค่ะ
เธอก็ออกมาขอโทษขอโพยค่ะ

เข้าใจค่ะหากว่าทุกคนจะโกรธ

ถือว่าเป็นการร่ายยาวขอโทษมากเลยนะฮะ
เธอยืนยันค่ะว่าเธอไม่ได้มีเจตนา

กรุงเทพของเรารู้กันอยู่ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
กลับมาไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน

พอผลตรวจสามรอบออกมาว่าไม่ติดเชื้อ

เพราะคิดอยู่ว่าตัวเองไม่เป็นอะไร

ว่าอยากออกมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า

เธอบอกแบบนี้นะคะแล้วเธอเนี่ยยอมรับ
ในความผิดพลาดที่เดินทางในช่วงเวลา

คือหลายหน่วยงานมีการรณรงค์กันตลอดนะคุณผู้ชม

อะไรก็ว่ากันไปเธอบอกว่าเธอประมาทเอง

ไปเจอเพื่อนสนิทก็แค่สองสามคน
ชีวิตเราปลอดภัยแล้วแต่ก็รู้ตัวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะว่าสุดท้ายแล้วเธอคิดผิด

ยอมรับผิดนะแล้วก็ยอมรับในคำ
พากษ์วิจารณ์ยินดีรับผิดชอบ

เป็นดาราแล้วจะไปไหนมาไหนก็ได้

อยู่กันแต่ที่บ้านแต่ว่าทำไมดารา

คุณพลอยโพสต์แบบนี้อย่างที่ขึ้นหน้าจอเลย
บอกว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดาราแล้ว
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความประมาทจริงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจคุณพลอยเนี่ยก็มี

เธอเองก็อย่างที่บอกไปว่าพร้อมรับคำตำหนิติเตียน

แล้วก็หลายคนก็ให้กำลังใจเธอก็มี
คือแต่จากเรื่องนี้มันทำให้เรารู้เลยนะคะ
คุณผู้ชมว่าเราอย่าประมาทคือเราอาจจะคิดว่าแบบแค่นิดเดียวไปหาเพื่อนแป๊บเดียวแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมมันอาจจะลามปามแบบนี้
ซีนนะคะถ้าใครไปลงทะบงลงทะเบียนแล้วตามระบบนะคะมีโอกาสรีบ